ต่อกันที่แม่แพทย์เรสซิ่งกันบ้างนะจ๊ะ
งานยุ่งหัวจดเท้ารัดตัวขนาดไหนนะจริงเลย
ก็ต้องซิ่งไปรับลูกที่โรงเรียนตลอดนะ
ตอนเช้าก็ไปส่งลูกตกเย็นก็บึงไปรับลูกด้วยตัวเอง

และช่วงนี้น้องเรสซิ่งก็มีเรียนพิเศษด้วย
แล้วก็ป่วยบ่อยด้วยเวลาเด็กไปโรงเรียน
ไปเจอกับเพื่อนมากมายบางทีเชื้อลงเชื้อโรคอะไรอย่างนี้ว่าไป
แม่แพทย์จะห่วงลูกกังวลอะไรขนาดไหนไหม

ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญเหมือนกันนะ
รับส่งลูกถึงมันจะแบบห้านาทีหรืออะไรอย่างนี้
ก็พยายามพยายามมากใส่เสื้อแขนยาวขายาวให้เขาไป

ทุกอย่างก็พยายามให้ทานวิตามินซีของเด็กให้ มีลูกเล็กๆเนี่ยก็ต้องระวังบางทีของลงของเล่นในที่สาธารณะอะอย่างของเล่นที่บ้านก็เหมือนกันต้องเช็ดหมั่นเช็ดแอลกอฮอล์ เลี้ยงลูกคนอื่นบ่อย นี่พูดเหมือนมีลูกนะ จริงๆน้องหมาสักตัวนึงยังไม่